ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีแต่พอเจอพิษโควิดสิบเก้าแบบนี้
แต่เธอยอมรับว่ายังโชคดีนะที่งานพิธีกรรายการทีวีเนี่ย
คงทำตามเดิมปกติซึ่งในเหตุการณ์ร้าย
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบอะก็ต้องยอมรับมาก่อน
อาจจะแบบรายได้ที่เข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะมันใช้จ่ายสบาย
ว่าแบบเรื่องไม่แน่นอนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้น
เรื่องของการปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิต
เราก็ไม่กล้าเอาตัวเองไปเสี่ยงว่าไปตรงนี้เจอคนเยอะแยะมากมาย
สถานที่ที่แบบเสี่ยงที่มันแบบเจอคนแปลกหน้าเยอะอย่างนี้ก็จะพยายามเลี่ยงไม่ค่อยไป
อีกมุมนึงค่ะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถใช้เวลากับครอบครัวได้
ทุกวันนี้ก็ทำให้เรามีเวลาในการอยู่กับลูกมากขึ้น
มีเวลาอยู่กับคุณแม่มากขึ้น
ก็มีเวลามากขึ้นแหละนะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะที่ตอนนี้เนี่ยคบหาอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องชาวเกาหลี
คุณดาด้าก็คอนเฟิร์มนะว่ายัง in love เหมือนเดิม
แม้ว่าสถานการณ์โควิดจะทำให้ไม่ได้เจอกันเกือบสองเดือนเต็ม
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคจ้า
โชคดีว่าด้วยเทคโนโลยีตรงนี้มันก็คือสามารถที่จะเฟสคอลคุยกันได้
ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะแต่ว่าตามตามหลักแล้วเนี่ยคือเราจะต้องแบบว่าไปมาไปได้ไปเกาหลีบ้างไปที่นู่นเขาก็มาที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้เจอกันเลยเฟสไทม์คุยกันอย่างนี้ค่ะ
ก็จะถามสถานการณ์ว่าที่เกาหลีเป็นยังไงแล้วเขาก็จะถามว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องมีบ้าง ต้องมีบ้างค่ะบ่นแบบคิดถึงกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอะก็เข้าใจด้วยสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนแล้วก็ใช้ด้วยการ FaceTime คุยกันก็รอจนให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาเจอกัน
ยอมรับว่าถ้าตอนนี้กำลังสมมุติอยู่ในช่วงจีบกันมีปัญหาแน่นอน
เรียกว่าระยะทางเป็นเครื่องวัดใจแล้วกันนะคะ แล้วช่วงนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เราใกล้กันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรหรอกเนาะ ใช่แล้วล่ะค่ะ